ส่วนเรื่องนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวกันไปแล้วเพราะว่าแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วก็พูดถึงเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นลักษณะเป็นแก๊สค่ะแล้วก็เป็นลมหมดสติอยู่ในห้องน้ำอ่ะครับเหตุการณ์ที่เพชรบูรณ์นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นกับลูกเจ้าของ

ไปโอ้โห ลูกสองคน หมดสติอยู่ในห้องน้ำตัวเย็นเฉียบเลยนะคะแม่บอกก็รีบแจ้งกู้ภัยช่วยนำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าล่าสุดปลอดภัยแล้วค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบในห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำห้องนี้กว้างสามเมตรยาวสามเมตร ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส ไม่มีพัดลมระบายอากาศค่ะนี่นะคะ คือก่อนหน้านี้คืนวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมามีคนดูแลรีสอร์ทบนภูทับเบิกอีกแห่งหนึ่งเข้าไปอาบน้ำเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สแต่ลืมเปิดพัดลมระบายอากาศก็สลบคาห้องน้ำ
เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะคุณผู้ชมปริมาณก๊าซโพเพนเพิ่มสูงขึ้นปริมาณก๊าซออกซิเจนลดต่ำลง
ต่ำกว่าค่ามาตรฐานนะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คนหมดสติ ครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สองจังหวัดพิศนุโลก
ด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบ ห้องน้ำระบบแก๊ส
ทุกที่เลยค่ะ ทั้งวัดทั้งรีสอร์ทบนภูทับเบิกอะค่ะ อ่า ครับ
ที่วัดป่าภูทะเบิกเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทย มีกุฏิพระสงฆ์
และห้องพักรองรับผู้ปฏิบัติธรรมห้าสิบแปดหลัง แล้วคุณผู้ชมคะ
ทุกหลังใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส
ใช้แบบแก๊สหมดเลย แบบแก๊สหมดเลย
เคยมีเด็กอายุสิบสองค่ะไปปฏิบัติธรรมกับผู้ปกครอง

ครับทางวัดก็นำพัดลมระบายอากาศไปติดตั้งครบทุกห้องนะคะ
ก็เลยเรียกเจ้าของรีสอร์ทบนภูทับเบิกกว่า เจ็ดสิบ ราย

เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส

คือปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอันตราย
สำหรับการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเป็นแบบนี้นะคะครับ
คือหนึ่งถ้าห้องน้ำไม่ติดตั้งพัดลมระบายอากาศเนี่ยอันตราย
หรืออาบน้ำเป็นเวลานานก็ไม่ได้นะคะ
อาบน้ำต่อเนื่องกันหลายคนก็ทำให้แก๊สไม่ได้ระบายออกจากห้องน้ำ

และเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ผ่านมาตรฐานมอก.
อันนี้คือสาเหตุที่จะทำให้เป็นปัจจัยเสี่ยง

ข้อควรปฏิบัติก็คือควรจะต้องติดตั้งพัดลมระบายอากาศในห้องน้ำนะคะ
ไม่ควรอาบน้ำเกินสิบนาที
งดการอาบน้ำต่อเนื่องกันหลายคน
ถ้าต่อเนื่องกันหลายคนเนี่ยต้องเปิดห้องน้ำระบายแก๊สเอาไว้ก่อน

ถ้าอาบน้ำแล้วรู้สึกหายใจไม่คล่องหายใจไม่ได้รีบออกนะคะอย่าฝืน
เจ้าหน้าที่แนะนำว่าเจ้าของรีสอร์ทให้ติดตั้ง
สวิตช์เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส
พ่วงกับสวิตช์ของไฟส่องสว่างในห้องน้ำด้วย
เพื่อให้พัดลมทำงานโดยอัตโนมัติ
บางทีติดพัดลมแต่ลืมเปิดอีกเนี่ยค่ะหลายปัญหา
การเปิดสวิตช์ไฟแสงสว่างในห้องน้ำจะต้องถูกบังคับนะครับ
จะต้องมีการต่อพ่วงนะครับกับพัดลมดูดอากาศให้ทำงานโดยอัตโนมัติพร้อมๆกัน
หมายความว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการ

ก็จะมีการระบายก๊าซนะครับที่เป็นก๊าซเสียออกมาจากนอกห้อง
ข้อแนะนำคำเตือนต่างๆนานาตั้งแต่เช็คอินเลยนะครับ
จะต้องมีการบอกเตือนแจ้งกับลูกค้าทุกคนนะครับ

ว่าต้องมีข้อปฏิบัติอะไรจุดเสี่ยงอยู่ตรงไหน

ไปเที่ยวอะไรกันก็แน่นอนอาบน้ำอุ่นกันหมดนะคะช่วงนี้
คือถ้าใครที่เคยไปเที่ยวพื้นที่หนาว

คือบางทีไฟฟ้าเขาก็น้อยหรือว่าเปิดปิดเป็นเวลาใช่ไหมฮะ

ใช่ดิฉันก็เคยไปถ่ายรายการภูเรืออย่างนี้

แต่บางคนพอไม่รู้ว่าเป็นระบบแก๊สก็ไม่ได้เปิดพัดลมอีก
อาบน้ำก็เหมือนเราก็อาบน้ำไปแล้วก็ดมแก๊สไป
บางทีเราก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่รู้ว่ามันกลิ่นอะไรยังไง
เราควรจะต้องออกมาหรือยังอะไรแบบนี้

เจ้าของรีสอร์ทหลายแห่งบอกว่ายินดีนะคะยินดีให้ความร่วมมือ

เพราะเจ้าของรีสอร์ทเขาบอกเลยว่าบอกกันตรงเลยว่าไม่รู้จริงนะ
ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องทำน้ำร้อนแบบแก๊ส
ไม่ได้รู้ว่าต้องระวังอะไรขนาดไหน
ก็จะกลับไปปรับปรุงกันเขาบอกแบบนี้นะคะ

ครับ เขามาให้ความรู้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ปรับปลื้มเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เพราะว่าอาจจะด้วยที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีความรู้ในด้านนี้เนาะ
ก็อาจจะทำให้บางจุดเนี่ยอาจจะพลาดไปบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เขามาให้ความรู้ก็รู้สึกยินดีค่ะ
อยากจะเอามาพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไป

เพราะบางจุดที่เรายังไม่มีความรู้ตรงนั้น

แล้วก็สามารถไปพัฒนาหรือปรับปรุงใหม่ได้

กับผู้ประกอบการรีสอร์ทด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
คือเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สอง
จังหวัดพิศนุโลกก็ลงพื้นที่สำรวจ
การใช้เครื่องทำน้ำร้อนระบบแก๊ส
ตามรีสอร์ทตามบ้านเรือนประชาชนบนภูทับเบิก
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของบ้าน
แล้วก็ของนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่ไปใช้บริการด้วยนะคะ

หนาวแล้วเริ่มไปจุดที่ท่องเที่ยว